บุกมาถึงสุรินทร์ก็ต้องกินเมนูเส้นให้ครบทั้งไทยและเทศใช่ไหมล่ะคะ
เรื่องราวจะเป็นยังไงไปฟังพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีครับ
สมบัติครับ สมบัตินะครับเป็นทั้งเจ้าของร้านเป็นทั้งเชฟใหญ่ของร้านชินโชกุแห่งนี้นะครับผมวันนี้รายการเล่าเส้นเป็นเรื่องมาที่ร้านชิน สวัสดีครับ ครับผม
เส้นญี่ปุ่นมันมีกี่ประเภทมันมีราเมงใช่ไหม อูด้ง ครับราเมง

ฮิยาชิโซเมงนี่มันเป็นเส้นแบบไหน
ก็เป็นเส้นที่ทำจากข้าวเส้นขาวครับ

ก็คำว่าฮิยาชิเนี่ยก็คือเป็นเมนูเย็นครับผม

ก็จะมีน้ำซอส ทำจากเอ่อมิรินโชยุแล้วก็ปลาแห้งน้ำตาลฮอนดาชิ

มีขิงมีวาซาบิมีหอมซอยมีไข่นกกระทาครับผม อ๋อ
มันต่างจากซารุโซบะที่ผมเคยทานยังไงเนี่ย
ซารุโซบะนี่ก็คือจะต่างจากเส้นนะครับ
แล้วก็เสิร์ฟแล้วเสิร์ฟจะเสิร์ฟใส่กระบอกไม้ไผ่
ตัวเฮียชิโซเมนนี่ก็คือจะเสิร์ฟใส่น้ำแข็งใส่ถ้วยแก้วครับผม

เอางี้ดีกว่าพูดแล้วเรานึกภาพไม่ออกชิมเลยละกัน

ดูเลยแล้วกันว่าหน้าตาเป็นยังไง ครับผมไป ครับผม
ครับผม
ครับผมไป
เอาละครับตอนนี้ก็พร้อมที่จะชิมเมนูแล้วนะครับกับเมนูที่ชื่อว่า

ตรงนี้มีอะไรบ้างครับต้นหอมญี่ปุ่น หอมญี่ปุ่น
อันนี้หอมไทย แล้วขิงก็ไม่ต้องเยอะมาก
ก็มีวาซาบิด้วย มีงาด้วย
ครับผมอันนี้คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน
ครับ ก็คีบเส้น ครับผม ครับ จากนั้น แล้วก็จุ่มในนี้เหรอ แล้วก็ทานเข้าไปเลย
แล้วก็เครื่องเคียงแล้วแต่ชอบครับแตงอะไร เขือเทศ อ๋อ
เส้นก็นุ่มนุ่มครับผมเย็นเย็นนุ่มนุ่มอันนี้จะไว้ทานหน้าร้อนครับ
เป็นเทศกาลของญี่ปุ่นโดยตรง ครับผม อากาศมันร้อนเลยทานสักเย็นเราจึงได้ทราบ
คำว่าฮิยาชินั้นแปลว่าเย็นซึ่งสามารถทำได้หลากหลายเมนูเส้น
จากการสืบสาวเรื่องราวของเส้นโซเมนนี้พบว่ามีการทานเส้นโซเมนมานานกว่า
หกร้อย ปีแล้วล่ะค่ะ ซึ่งจากบันทึกของวัดอิคารุกะ เมื่อวันที่ สิบสี่

เล่าว่ามีการทานโซเมนขึ้นครั้งแรก
ณแคว้นบัญฉุหรือแคว้นฮาริมะ
ซึ่งเป็นแควเล็กๆทางตอนใต้ของเกาะฮนซูค่ะ
ไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดนะคะว่าใครเป็นผู้ริเริ่มในการทานเส้นโซเมนนี้
แต่โซเมนเส้นเล็กสีขาวนี้เป็นที่นิยมไปทั่วญี่ปุ่นนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานั่นแหละค่ะ
ลักษณะของเส้นโซเมนที่เล็กแบบนี้ทำให้เหมาะกับการทานทั้งเมนูร้อนและแบบเย็น
โดยเฉพาะเมื่อถึงช่วงหน้าร้อนเมื่อไหร่
ชาวญี่ปุ่นก็มาจะเรียกหาเมนูนี้ในแทบทุกปีเลยทีเดียว
เพราะเส้นโซเมนที่มีขนาดเล็กจะสามารถดูดซับความเย็น
และความเข้มข้นของน้ำซุปไว้ได้เป็นอย่างดี
ทานแล้วก็จะรู้สึกสดชื่นยังไงล่ะคะ

ต้องไปนอกน้ำแข็งให้เย็น ตัวน้ำซอสนี่แหละน้ำซอสนี่

ต้องเย็นเหมือนกัน ครับผมเย็นตลอด

มีความหอมของซุปปลาแห้ง

จะมีน้ำน้ำเปล่าแล้วก็มีโชยุ

แล้วเสร็จแล้วก็กรองกรองออกมาครับผมให้ได้แต่น้ำ

เข้าตู้เย็นให้เรียบร้อยแล้วก็พร้อมเสิร์ฟเลย

ตอนนี้นำเสนอจะมีโซเม่นแซลมอนแซล
มอนนูตะครับผม อันนี้จะเป็นเย็นเหมือนกันครับฮิยา
ชิชูก้า อันนี้จะ อันนี้ซอสอะไรครับทำจากอะไร
เป็นน้ำงางา
ปั่นแล้วก็จะมีมิโซะ

ปรี้ยวหน่อยเปรี้ยวหวานแล้วอันเนี้ย

ประวัติของร้านก่อนร้านเปิดมากี่ปีแล้ว

ทำไมถึงมาเปิดที่สุรินทร์เป็นคนสุรินทร์เหรอ?
ไม่ครับเป็นพื้นเพอยู่อำนาจเจริญครับผม
ก็เป็นความใฝ่ฝันตั้งแต่เริ่มเป็นเชฟ
กันครับผมก็คือมีเงินมีอะไรก็อยากลองดูนะครับ

ตอนนี้เท่าที่รู้น่าจะมีสามล้านสี่ล้านแล้วนะครับ

แต่ว่ามันจะเป็นคนละสไตล์กันครับ

ครับผมบุฟเฟ่แล้วก็เป็นอาราคาร์ทตามนี้ครับ
ถามถึงประสบการณ์การทำงานเป็นเชฟดีกว่า

ก็น่าจะยี่สิบกว่าปีแล้วครับ
ปีแล้วเหรอ ตอนนี้เท่าไหร่โทษทีพี่ ครับผม
ตอนนี้ผมก็สี่สิบแล้วครับผม

แรกๆก็ต้องเข้าไปเป็นผู้ช่วยกุ๊กนะครับผม

ครับผม ตอนร้านแรกนี่เป็นร้านอาหารอะไร
ก็ญี่ปุ่นอยู่แถวซอยทองหล่อนะครับผม

แล้วทำไมเราถึงเลือกที่จะเป็นผู้ช่วยร้านอาหารญี่ปุ่นอะ
ท้าทายดีนะครับผมแล้วก็อยากลองดู
หลังจากนั้นก็คือออกจากร้านแรก

ก็ไปอีกร้านอื่นก็เขาจะให้เข้าทำอาหารแล้ว

ก็อยู่ได้ไม่ถึงปีนะครับก็
มีคนมาติดต่อให้ไปช่วยไป

กลับมาทีนี้ก็เป็นเชฟแล้วก็เริ่มเปิดร้านให้เขาเลย

ก็อยู่ในกรุงเทพมันจะมีหลายสาขาครับผม
จากนั้นก็เดินสายต่างประเทศครับ

ก็ไปแถวเกาะไซปรัสครับผม

ก็ไปทำญี่ปุ่นกับยุโรปครับผม
แล้วก็ไปแถวแทนซาเนียได้ปีหนึ่ง

ก็ ครับผมก็หมดสัญญากลับมา ถึงบ้านว่างั้น

มาทำงานที่สุรินเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นเหมือนกันครับผม.
ตลอดระยะเวลายี่สิบปีเนี่ย
ก็คือคลุกคลีกับอาหารญี่ปุ่นมาตลอดเวลา

ก็เลยร่วมหุ้นกับเพื่อนเปิดร้านแห่งนี้ขึ้นมา

เป็นไงบ้างครับคนสุรินเขาชอบทานอาหารญี่ปุ่น

มาร้านพี่เนี่ยเมนูที่ต้องทานคืออะไร?
บุฟเฟ่ก็คือจะเป็นปลาดิบแล้วครับ

แล้วก็พวกสเต็กพวกอะไรก็มีหมดทุกอย่าง

แล้วก็หลักๆก็คือที่ลูกค้าจะติดก็คือ

สลัดหนังปลาทอด เพราะว่าน้ำน้ำซอสจะไม่เหมือนใคร

แล้วก็จะเปลี่ยนเมนูใหม่ให้หลากหลายขึ้นกว่าเดิมอีก

กับเชฟประสบการณ์กว่า ยี่สิบ ปีเนี่ยมายังไง
ร้านเราก็จะตั้งอยู่ถนนสุริยการคร
ซอยสุริยการแล้วก็ติดตะวันแดงครับ

เรื่องราวของเมนูก๋วยเตี๋ยวไทยและเมนูเส้นสัญชาติญี่ปุ่น
จากร้านที่เราได้คัดสรรมาแล้ว
มีเรื่องราวและที่มาน่าสนใจ

หรือแม้กระทั่งความพิเศษที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน

เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องเส้นจริง
แต่สิ่งที่น่าภูมิใจไปกว่าชื่อเสียง
คงจะเป็นสายสัมพันธ์อันยาวนานระหว่างพ่อค้าแม่ค้า

ผ่านรสชาติความอร่อยของก๋วยเตี๋ยวชามเล็ก
จากร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กในเมืองสุรินทร์แห่งนี้

ที่จะดูแลด้วยก๋วยเตี๋ยวที่ปรุงออกมาด้วยหัวใจ
ให้ได้อิ่มท้องกันเช่นนี้ตลอดไปอย่างไม่มีวันสิ้นสุดค่ะ
ส่วนสัปดาห์หน้าต้อนรับศักราชใหม่ด้วยการบุกใจกลางกรุงเทพ
เพื่อค้นหาที่มาและเรื่องราวของเมนูเส้นอนาชาติที่เจริญกรุงย่านเก่า
พบกับเมนูบะหมี่เป๊ะบะหมี่เหลืองเส้นใหญ่สุดเก่าแก่หาทานยากที่เปิดมานานกว่า หกสิบ ปี
จากร้านแปะเตียงต่อด้วยพาพาเดลเล่ซอสพูเร่สมุนไพรไทย
เมนูเส้นสุดสร้างสรรค์จากร้าน เอตี้ทเวนตี้
และปิดท้ายด้วยผัดไทยกุ้งสดที่มีเส้นผัดไทยให้เลือกทั้งเส้นจันทร์และเส้นโคราช
รวมถึงเส้นสมุทรสาครค่ะ
สัปดาห์นี้หมดเวลาของเล่าเส้นเป็นเรื่องแล้ว
เสาร์หน้าถึงเวลาเที่ยงตรงเมื่อไหร่
อย่าลืมเปิดช่องไทยรัฐทีวีมาดูเล่าเส้นเป็นเรื่องกันนะคะ
โปรดติดตามตอนต่อไป